ทางด้านของกรมการขนส่งทางบก
เขาก็ฟันลงมาเลยสั่งพักใช้ใบอนุญาต
ของผู้ประกอบการรถตู้โดยสารไม่ประจำทาง

ทุกบริษัทต้องมีผู้จัดการด้านความปลอดภัยด้วยค่ะ
โดยคาดการณ์กันว่ากฎนี้น่าจะออกมา
บังคับใช้ได้กลางปีหน้าค่ะ
จากอุบัติเหตุรถตู้โดยสารไม่ประจำทาง
ที่เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บนี้เนี่ยนะคะ
กรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยสั่งพักใช้ใบอนุญาต
ผู้ประกอบการกับบริษัทที่จดทะเบียนทุกคัน
และให้นำรถตู้โดยสารทั้งหมดมาตรวจสภาพรถ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกเลยนะคะว่า
หลังจากนี้จะให้กรมการขนส่งทางบก
เร่งตรวจสอบการติดตั้งระบบตรวจจับความเร็วภายในรถ
เบื้องต้นพบว่ารถตู้โดยสารไม่ประจำทางที่เกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ
ส่วนมาตรการที่จะเข้มงวดมากขึ้น
ก็คือทุกบริษัทที่จดทะเบียนรถตู้โดยสาร
จะต้องมีผู้จัดการด้านความปลอดภัย
และจะต้องผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบก

ข้อบังคับให้เป็นไปตามหลักสากลค่ะ มาตรการที่จะเพิ่มขึ้นก็คือว่าใน
มีสัญญาณเตือน มีสัญญาณเตือนคนขับว่าเมื่อเกินเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนว่าขับเร็วเกินกำหนดแล้ว ข้อที่สองก็คือว่าเมื่อ ในส่วนกลางที่เป็นศูนย์ จี พี เอส นั้นเขาเห็นรถคันไหนที่ขับรถเร็วผิดปกตินั้นก็จะแจ้งเตือนไปที่ที่คนขับเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของบทลงโทษจากกรมการขนส่งทางบก
ที่กำหนดในปัจจุบันนะคะ หากรถตู้โดยสารเกิดอุบัติเหตุ
ก็จะมีบทลงโทษอย่างเช่นการถอนใบขับขี่คนขับถอนทะเบียนรถตู้โดยสารที่เกิดอุบัติเหตุ
ผู้ประกอบการจะต้องหยุดเดินรถทุกคัน และต้องนำรถมาตรวจสภาพและอบรมคนขับเป็นเวลา สาม วันค่ะ